วัตถุดิบยอดฮิตที่มาเป็นฤดูกาล
นั่นก็คือแมงมัน

แมงมันหลังฝนตกแดดออก
แมงมันก็มาแมงมันแมงมันแมงมันมาแล้ว ไปไป

ประชาชนในพื้นที่ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะคะ
เขาช่วยกันเก็บแมงมันบริเวณข้างทางในสวนในบ้าน

ดูสิโชว์หน่อยครับ เขาจะใช้แสงสว่างในการล่อให้แมงมันออกมาเล่นไฟ
แล้วบางคนนะเขาใช้จุดเทียนไขเป็นแสงสว่าง
แล้วก็ส่องไปจนถึงรูรังแมงมัน
บางรายใช้เขาเรียกว่าเป็นแบบ เหมือนเหมือนน้ำสระน้ำสระอะไรของเด็กสักอย่าง
สระน้ำยางของเด็กอะไรประมาณนี้ดิฉันไม่แน่ใจนะ
เพื่อใช้ในการรองรับแมงมันซึ่งเขาต้องเก็บกันเยอะมากนะคะ
แมงมันเนี่ยถือว่าเป็นของหายากรสชาติก็อร่อย
ใช้ทำอาหารได้หลากหลายชนิดทั้งที่เป็นไข่และก็ตัวเมียสีน้ำตาลแก่นะ
ส่วนตัวผู้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนเขาจะไม่นิยมรับประทานกัน
เขาจะนิยมรับประทานตัวเมียที่มีไข่เพราะมันมั่น

แล้วเขาบอกว่าเมื่อสามวันที่ผ่านมามันมีพายุฤดูร้อน
ก็เลยทำให้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนติดต่อกัน
หลังฝนหยุดตกท้องฟ้าสดใสแดดออกจ้าตลอดทั้งวัน
ก็เลยทำให้แมงมันมันออกจากรูเพื่อมาผสมพันธุ์แบบนี้
นางนัทธริกาตั้งประเสริฐค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเก็บแมงมัน
เขาบอกว่าเขาสังเกตแล้วก็คาดการณ์เอาไว้แล้วว่า
ช่วงค่ำจะมีแมงมันออกมาให้จับเป็นอาหาร

เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกแล้วแดดออกปุ๊บ
แมงมันจะออกมาให้จับเป็นอาหารอยู่เสมอเลย
แล้วครั้งนี้เป็นรอบแรกนะที่แมงมันมันออกมา
ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำอาหารให้คนในครอบครัวทานก่อน
แต่ถ้าแมงมันออกมารอบหลัง

ค่อยเก็บไปขายตอนนี้ยังไม่ขาย

เพราะแมงมันตัวเมียเนี่ยราคาดีมาก
กิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ใช่ราคาดีมาก
พื้นที่อื่นนะคะราคาเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้ หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อย บาท
ส่วนตัวผู้คนไม่นิยมรับประทาน
เขาจะเอาไปเป็นอาหารไก่
ซึ่งก็พอจะแก้ปัญหาสภาพคล่องของครอบครัวไปได้

เก็บอาหารป่าอย่างนี้มาขายสร้างรายได้ให้กับชุมชนกับครอบครัว
และสำหรับเมนูยอดฮิตของคนเหนือนะ
ที่ปรุงจากไข่แล้วก็ตัวแมงมันเนี่ยนะ
ถ้าเป็นไข่เขาจะนำมาตุ๋นใส่ไข่
แกงใส่ผักต่างด้วยคล้ายไข่มดแดง
ส่วนที่เป็นตัวเมียก็จะนำมาคั่ว
เหยาะน้ำปลาหรือเอาไปตำเป็นทำน้ำพริก

มันจะได้รสชาติความหอมมันแล้วออกเค็มนิด
ก็เป็นอาหารอาหารที่หาทานยากแล้วราคาแพง
ที่สำคัญหนึ่งปีก็เก็บกินได้ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเอง

ก็ยังไม่มากมายอะไรก็เลยเก็บไว้ทานกันในครอบครัวก่อน
เดี๋ยวรอบหลังมันมาอีกเยอะ

จ้าสุดยอดนะ

พื้นที่เขามีอาหารที่เป็นพื้นถิ่นประจำถิ่นเยอะจริง

เมืองไทยนี่อาหารดีแบบว่าตามพื้นถิ่นตามฤดูกาลมันมีเยอะนะ